หรับกรณีคดีสลากทิพย์
ล่าสุดที่มีกรณีของคุณบิ๊กเอ็ม

เรื่องการถูกสลักออนไลน์ ยี่สิบสี่ ล้าน
ถูกจริงไม่จริงถูกจ้างไม่จ้างเป็นแพ้ไม่แพ้
ล่าสุดตัวละครคนสำคัญออกมาใหม่อีกแล้วนะคะ

ออกมาไลฟ์แฉแบบละเอียดยิบ
ที่บอกว่ายิบคือเขาร่ายมาเลยว่า

ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ค

ผมรู้ทุกรายละเอียดทุกเรื่อง
แล้วก็มีหลักฐานบางอย่าง ผมขอยืนยัน
ว่าที่ถูกหวยยี่สิบสี่ล้านเนี่ย

เป็นการเซ็ตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด
โดยมีหงทองมามอบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์

แนะนำให้แม่ผมฝันเป็นเรื่องเป็นราว

เพื่อจะได้โปรโมทการตลาดมากขึ้น
อาจารย์รินทำคลิปรับเงินหกล้านที่โรงงานคุณแม่ผม
ส่วนคุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง

คุณก็ทำเพื่อเงินคุณก็พูดไปเรื่อย

แม่ผมไม่เกี่ยวข้องเรื่องของบิ๊กเอ็มอาจารย์รินเป็นคนพามา
ถ้าจะให้หาความบริสุทธิ์ให้บิ๊กเอ็มอาจารย์รินต้องรับผิดชอบเองนะครับ
ผมมีหลักฐาน สุดท้ายนี้ผมยินดีให้ความร่วมมือกับผู้เสียหาย
ผมไม่ขออยู่ข้างใครทั้งนั้นผมอยู่ข้างความจริง
อันนี้ดิฉันพูดตามที่คุณโอ๊ตเขาพูดในไลฟ์เลยคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ สวัสดีครับ ผมลูกชายคุณโอ๊ตเพชรพันปี ผมรู้รายละเอียดทุกเรื่อง และมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด โดยที่มีคุณแม่ผมร่วมด้วย และอาจารย์รินลดา หมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง
ทำหน้าที่รับจ้างคอยเชียร์คอยชม ส่วนหงส์ทองมีหน้าที่ไปฟ้องคุณณวัฒน์หนึ่งร้อยล้าน
จากนั้นคุณรินได้มีการนัดแนะหงทองและมิสแกรนด์ เรื่องบิ๊กเอ็ม แม่ผมไม่เกี่ยวข้อง
เรื่องของบิ๊กเอ็มอาจารย์รินพามา ถ้าจะให้หาความบริสุทธิ์ให้บิ๊กเอ็มอาจารย์รินต้องรับผิดชอบเองนะครับ

ผม สังเกต ไม่รู้คุณผู้ ชมสังเกตเห็น เหมือนกันไหมรายละเอียดทุก เรื่องนะคะ

คือถ้า ตามอง กล้องเนี่ย โฟกัสตาจะอยู่ที่ กล้องเลยลีน่า จังก็รู้ ว่าไม่ถูก จริง

มันก็เลยเคลื่อนไปเคลื่อนมาเหมือนไม่ได้มองเราตรง
คือเอาจริงอันนี้คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งมาเหมือนกัน
คือแสดงความคิดเห็นมาเหมือนกันว่าอ่านบทอะไรหรือเปล่า
มันลักษณะเหมือนท่องเลยเหมือนไม่ได้พูดออกมาจากใจแบบ

อันนี้เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าอาจารย์รีนเองก็อัดคลิปส่งมาให้ไทยรัฐทีวีชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันว่า
บางอย่างที่ลูกชายคุณเพชรพันปีพูดเนี่ยไม่รู้นะว่าใครเขียนบทให้
และขอฝากไปยังคุณเพชรพันปีด้วยว่าเรื่องนี้ถ้าคิดจะจบต้องจบด้วยความจริง

บางสิ่งที่น้องพูดไปในคลิปอะค่ะ
พี่ลินก็อยากจะถามว่ามันผ่านการกลั่นกรองมาจากใครนะคะ
คือหนูอยากฝากบอกพี่นะ
ถ้าพี่จะจบพี่ต้องจบด้วยความจริง
พี่ต้องจบด้วยพื้นฐานของความจริง

ที่หนูโง่เขาเบาปัญญาคิดว่าพี่คือผู้มีพระคุณ
พรุ่งนี้ความจริงน่าจะกระจ่างค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
รอดูพรุ่งนี้นะคะที่ว่าความจริงน่าจะกระจ่าง
อาจารย์รินจะออกมาแถลงเรื่องนี้ยังไงค่ะ
เพราะล่าสุดเนี่ยแกโพสต์ด้วยว่ามีหลักฐานสำคัญ
นี่เอ้าเราได้คุยกับคุณลีน่าจังด้วยนะ

ก็ไม่แปลกหรอกที่จะถูกว่าจ้างให้ไปออกงาน
คืนวันที่แปดตุลาคมคุณเพชรพันปีทักไลน์มา

ให้ไปไลฟ์โปรโมตตัวคุณเพชรพันปีต่อยอดทางธุรกิจ

คุณลิน่าจังก็ไปไลฟ์ที่บ้านคุณเพชรพันปีตามที่ตกลงกันไว้

เพราะฉะนั้นการที่คุณเพชรพันปีเขียนสคริปต์ให้ลูกออกมาพูดแบบนี้
มีแต่จะทำให้ลูกตัวเองเสียหาย
และที่ผ่านมาเคยเจอกับคุณเพชรพันปีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
เอาไปฟังแม่ลีน่ากันหน่อย การที่โดนจ้าง
ไปไลฟ์เนี่ยไม่เกี่ยวกับหวยทิพย์ ไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะว่าเขาถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง และเขาติดต่อดิฉันวันที่แปดตุลาเกี่ยวไหมคะ ดิฉันไม่รู้จักคุณเพชรพันปีเลย แล้วพอเขาติดต่อมาหลังจากวันนั้นทำให้เขาเราก็ไม่เคยจะเหยียบไปบ้านเขาเลย อืม

เรตติ้งดีถ้าดึง

ฉันไปยุ่งเลยนะพอแล้วสงสารบิ๊กเอ็มก็ตาย
เป็นเหยื่อนี่ลูกตาย
เขาเลยเด็กอายุยี่สิบกว่าเองเรารู้ว่าน้องอะปกป้องแม่
ลีน่าบอกเลยนะคะว่าไอ้เรื่องราวสลากอลละเวงเนี่ยเธอก็ถูกดึงเข้าไปเหมือนเป็นแพ้เลย
เรื่องตัวเองก็ไม่ใช่ตอนนี้เครียดเส้นเลือดในสมองจะแตกจะตายจะเป็นอมภาษณ์อยู่แล้วเนี่ย
เธอบอกอย่างนี้เลยนะเธอบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ขอยุ่งกับเรื่องนี้อีกแล้วและขอเตือนคุณเพชรพันปีด้วย
พูดแต่ความจริงเถอะแล้วออกมาขอโทษซะสังคมไทยเนี่ยเขาพร้อมให้อภัยคนที่สำนึกอยู่แล้ว

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าพรุ่งนี้จะมีหลายเหตุการณ์มากครับที่รอติดตามกันทั้งการเปิดหลักฐานสำคัญ
การแถลงของทนายตั้ม รวมไปถึงการเปิดตัวของบิ๊กตู่ครับพรุ่ง นี้ฮะ ใช่เออ